ประเทศไทยผ่านการยึดอำนาจ
ปฏิวัติมาแล้วหลายครั้งครับ
แต่ว่าครั้งที่ผ่านมา ไม่เหมือนคราวนี้ครับ

เมื่อมีการปฏิวัติในอดีต
คณะปฏิวัติก็จัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็ตั้งคนมาร่างรัฐมนูล
แล้วก็ปล่อยแถวเปิดให้มีการเลือกตั้ง
ในการปล่อยแถวให้มีการเลือกตั้ง
การปฏิวัติครั้งที่ผ่านมา
เขาเปิดเต็มที่เลยครับ

ให้ทำกิจกรรมการเมืองกันเต็มที่
โดยมีรัฐมนูลที่ร่างใหม่
เป็นตัวกำกับและกำหนด
รวมทั้งปล่อยให้คณะกรรมการเลือกตั้ง
ดำเนินการไปตามบทบาทหน้าที่
คณะปฏิวัติรัฐบาลก็ถอยออกมา

ถึงแม้ว่าจะร่างรัฐมนูลเสร็จ

มีกฎหมายการเลือกตั้งเสร็จ
แต่ว่ายังมีคำสั่งและอำนาจ
คอสชคลุมอยู่

แต่ว่ายังมัดมือมัดเท้า

นี่เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมาก

ไม่มีอำนาจพิเศษคุมไว้

ความขัดแย้งวงจรเดิม

การยึดอำนาจ บ้านเมืองก็สับสนวุ่นวาย ฉะนั้นต้องมีอำนาจพิเศษคุมไว้ แต่ว่าอำนาจพิเศษที่มาคุมไว้นี่แหละครับ
มันกลายเป็นปัญหากลายเป็นอุปสรรคต่อการทำกิจกรรมทางการเมือง
หนักเข้าเพราะว่าเขาไม่รู้จะหาทางออกกันยังไง
สุดท้ายขึ้นมาจนถึงวันนี้ สิ่งที่ คสชกลัวว่า
พักคู่กรณีสองพักใหญ่ประชาธิปัตย์ กับเพื่อไทย
หวนกลับไปสู่ สถานะของความขัดแย้งที่ดุเดือดรุนแรง
กลายเป็นว่ามาถึงวันนี้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ต้อนให้ทั้งเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ ไปอยู่มุมเดียวกัน
ท่านสังเกตดูสิครับ ความคิดความเห็นของคนในพักเพื่อไทย
และความคิดความเห็นของคนในพรรคประชาธิปัตย์ตอนหลังๆมาแนวเดียวกันหมด
แล้วกลายเป็นว่าแทนที่สองพักนี้จะขัดแย้งกัน
สองพรรคนี้มีคู่ขัดแย้งรายเดียวกัน คือคสช.ครับ
บทบาทของผู้นำพักหรือคนที่เป็นกรรมการบริหารพัก
ประชาธิปัตย์และเพื่อไทยสะท้อนออกมาหลายเวที
อย่างล่าสุด เวทีสุดท้าย ที่ไปเจอกันก็คือ
เวทีของ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะรัฐศาสตร์
ประชาธิปัตย์ และทั้งเพื่อไทยส่งตัวแทนไปทั้งคู่
เพื่อไทยนั้นเขาส่งคุณจตุรนฉายแสงไปครับ
คุณจตุรนต์ฉายแสงไปพูดหลายเรื่องแต่เป็นที่เป็นประโยคเด็ด
คุณจตุรนฉายแสงบอกว่าคอสชต้องงดใช้มาตราสี่สิบ
ที่กระทบต่อการเลือกตั้งทั้งหมด และก่อนวันเลือกตั้งสามเดือน
นายกและคอรมอทั้งคณะ ต้องลาออก แล้วปล่อยให้ปลัดกระทรวงทำหน้าที่
ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญ คุณอวิสิทธิ์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ก็มีความเห็นตรงกับ คุณจตุรนฉายแสง
คือเห็นด้วยที่จะให้เลิกใช้มาตรา สี่สิบสี่ ที่เป็นอุปสรรคต่อการเลือกตั้ง
และต้องปลดล็อกนักการเมือง ให้ ปลดล็อกเรียกว่าปลดเต็มที่
ไม่ต้องกักอำนาจไว้ นี่ความเห็นคุณอภิษฎ
แล้ว อีกท่อนหนึ่งคุณอภิษฎว่ายังไงนี่ดูในจอสิครับ
ชัดเจนว่าจะไม่ใช้อำนาจแทรกแทรงการทำงานของกกต.
ที่ต้องเป็นอิสระและเป็นกลางคสช.จะตั้งพรรคลงมาแข่งขันหรือไม่
ซึ่งการแข่งขันต้องเป็นธรรมและเท่าเทียม กับคนอื่น
ฉะนั้นนี่ข้อเรียกร้องนี้ มีคำตอบจากรองวิษณุ

รองวิศนุเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายเชิญกรกต.
เชิญคณะกรรมการร่าง เชิญตัวแทนสนช.
มาพูดคุยกันว่าจะหาทางออก ให้พรรคการเมืองทำกิจกรรมได้ยังไง
สุดท้ายดรวิศนุก็ใช้คำพูดว่า คลายล็อก ไม่ใช่ปลดล็อก
คลายล็อกแปลว่ายังเปิดไม่หมด
ปัญหาสำคัญที่จะต้องแก้ไข
และตอบโจทย์ให้ได้ก็คือ เนี่ย
เรื่องพรรคเขาจัดจัดตั้งสาขาพรรคเขาจะทำยังไง
เรื่องให้มีการเลือกหัวหน้าสาขาพักอ้าวเขาจะทำยังไง
เลือกผู้สมัครอันนี้เขาจะทำยังไง

คลายล็อกยังไงที่ให้ทำกิจกรรมเหล่านี้ได้
แล้วถ้าเขาตั้งหัวหน้า

เพราะรัฐมนูลเขียนไว้ว่า
ก่อนที่พักจะส่งใครในเขตลงไปเลือกตั้ง
ให้ไปถามความเห็นกับสมาชิกพักกร
ว่าสมาชิกพักเห็นด้วย
จะให้ใครลงไม่ให้ใครลง

แต่ว่าถ้าหัวหน้าสาขาพักยังดำเนินการไม่ได้
สมาชิกยังมีปัญหาอยู่อย่างนี้

นี่คือเรื่องที่ รองวิษณุบอกว่าต้องหาทาง
เรื่องนี้นึกถึงคำพูดคนโบราณ

คนที่คิดทำกัน
ก็แม่น้ำห้าสายไงครับ
คิดกันไปส่งลูกกันไปส่งลูกกันมา

สุดท้ายขึ้นมาก็กลายเป็น
ตัวเองจะต้องมานั่งแก้

เรื่องแบบนี้เวลาจะแก้มันไม่ง่ายนะครับ
มันต้องยึดกฎหมาย
รัฐมนูลยึดพระราชบัญญัติ

แต่ทั้งหมดนี้กำลังจะบอกว่า
ถ้าคอสชแม่น้ำห้าสาย

มันจะกลายเป็นว่าท่านกำลังบีบให้

ประชาธิปัตย์เพื่อไทย
เข้ามุมอับและเขาไปอยู่มุมเดียวกัน

เขาไปอยู่มุมเดียวกับสองพักการเมืองด้วย
อันนี้ไม่เป็นผลดีกับคอสช.
และไม่เป็นผลดีกับพักที่ขอสชจะตั้งขึ้น
ฉะนั้นขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้

นี่เป็นการปล่อยแถวเข้าสู่การเลือกตั้ง

ตั้งแต่มีการยึดอำนาจมาทุกครั้ง

ผูกกันมาเองก็ต้องแก้เองล่ะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของการเมืองวันนี้
แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ